สำหรับคนนี้มินพีชยานะคะ
จะซื้อของขวัญแบบว่าให้กับตัวเองหน่อย

แต่ว่าเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมกล่องส้มสุดหรู
มากกว่าหนึ่งใบแน่นอนว่าโอ้โหนำเข้ามาขนาดนี้

หลายคนเห็นรูปแบบนี้ตั้งคำถามค่ะไปดูซิว่าเรื่องนี้จะมีคำตอบหรือเปล่าอะ กำลังลันลาท่ามกลาง
ระเป๋าแบรนด์หรูราคา หก หลัก พร้อมกับโพสต์ภาพสุดฟิน รวมถึงมีคลิปวิดีโอวินาทีที่เธอได้ของขวัญวันเกิดล่วงหน้าให้กับตัวเอง แต่แทนที่นางเอกหน้าหวานมินพีชญาจะได้ชุ่มฉ่ำหัวใจกับของกำนัลที่ตอบแทนให้กับการทำงานหนัก ก็เจอประเด็นดราม่าตามมาทันที เมื่อแฟนเพจ To be Cabin Crew แชร์ภาพข่าว
เธอ พร้อมข้อความทวงถามถึงกรมศุลกากรว่า
กรุณาให้เจ้าหน้าที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ตั้งโต๊ะรอเก็บภาษีนำเข้าสินค้าแบรนด์เนมราคาแพง

เพราะเห็นเธอบินไปช้อปปิ้งที่สิงคโปร์เมื่อวานนี้

น่าจะได้ภาษีเข้ารัฐรวมแล้วหลักแสนบาทเช่นกัน
เห็นรูปแอร์เมสมากมายในไอจีเธอ
แล้วอยากเห็นใบเสร็จกรมศุลกากรในไอจีเธอด้วยเช่นกัน

อย่าทำให้แฟนคลับผิดหวังนะคะ
ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย
ว่านางเอกคนดังจะชี้แจงอย่างไร
เรื่องการเสียภาษีให้ถูกต้องเช่นเดียวกับคนทั่วไป
โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ติดต่อไปยังคุณพ่อของมินพีชยา

โดยได้รับการชี้แจงว่ามินกลับมาถึงเมืองไทย สาม วันแล้ว
และขณะนี้กำลังถ่ายละครอยู่ที่ต่างจังหวัด
ซึ่งคาดว่าลูกสาวยังไม่ทราบข่าวที่เกิดขึ้น
แต่เมื่อดูในอินสตาแกรมของนางเอกคนดัง
ก็พบว่าไม่มีภาพที่ถ่ายกับกระเป๋าแบรนด์ดังปรากฏอยู่แล้ว
ทั้งนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
สอบถามไปยังนายกุลิศสมบัติสิริอธิบดีกรมศุลกากร
ซึ่งให้ข้อมูลว่ากรณีของนางเอกดัง
เจ้าหน้าที่ไม่ได้ละเลยการปฏิบัติหน้าที่

ไม่พบว่ามีการขนกระเป๋าแบรนด์หรูเข้ามาเป็นจำนวนมาก
ตามภาพที่เผยแพร่ผ่านโลกออนไลน์

ไม่ได้มีเจตนาว่าขนมาเพื่อการค้า
ก็ไม่ได้เข้าข่ายต้องชำระภาษีอากร